ไปดูกันต่อที่เรื่องของอุบัติเหตุนะฮะมีรถเก๋งคันหนึ่งจู่ก็แบบ
เลี้ยวซ้ายกระทันหันไม่เปิดไฟลงไฟเลี้ยวครับ
ไบท์เขาขับทางตรงมาชนอย่างจังรถเขาก็ล้ม
สุดท้ายคนขับรถเก่งนั้นก็หนีไปครับ
กริ้งอยู่หลายตลบอย่างนี้ครับทั้งรถทั้งคนนะครับ
คลิปนี้มาจากคุณนัทได้โพสต์เอาไว้นะฮะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถที่สามารถบันทึกเหตุการณ์
รถเก่งคันนี้ครับขับอยู่เลนขวาจากนั้นก็เปลี่ยนเลนกระทันหันไปอยู่เลนซ้าย
ทำให้บิ๊กไบท์ที่ขี่มาทางตรงเบรกไม่ทันก็ชนท้ายรถเก๋งอย่างจัง
คนขับบิ๊กไบท์เสียหลักล้มลงไปกลางถนนกลิ้งหลายตลบพร้อมกับรถ
ขณะที่คนขับรถเองก็กระเด็นไปข้างทางนะฮะจากนั้นรถเก่งคันนี้ขับหนีไปอย่างรวดเร็ว
ไม่จอดไม่ลงมาดูไม่รับผิดชอบนะครับ คุณนัทบอกว่าฝากถึง โซลูน่ากตหก
นะฮะเขาบอกว่าถูกผิดไม่รู้นะฮะแต่คุณเนี่ยหนีเตรียมรับกรรมที่ก่อนนะครับ
ดูแล้วช่วยพิจารณาหน่อยครับไม่ต้องบิ๊กไบท์หรอกปาดแบบนี้มินิไบค์ก็แหลกครับ
ผมไม่ใช่กัปตันอเมริกาที่รถล้มแล้วไม่เป็นอะไรฝากเบอร์ติดต่อเอาไว้ด้วยเนี่ย
เขาก็ฝากเอาไว้นะครับทีมข่าวเราก็ติดต่อไปยังคุณนัทนะฮะ
ซึ่งเป็นคนในคลิปที่ขี่บิ๊กไบท์นี่แหละบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสองมีนาคม
ช่วงสักประมาณเจ็ดโมงครึ่งตอนเช้ากล้องหน้ารถเนี่ยนะเขาบอกว่ากล้องหน้ารถเร็วกว่าเวลาจริง
สักสามสิบนาที นะเหตุเกิดบนถนนสุขประยูนตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองชลบุรีนะครับ
ระหว่างที่ขี่รถไปทำงานด้วยความเร็วสักหกสิบถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
ก็เจอรถเก่งคันนี้ยึกยักยึกยักเหมือนจะเลี้ยวซ้ายหรือไม่เลี้ยวดีเขาก็เลยเหยียบเบรก
เพื่อความปลอดภัยแต่ไม่ทันคุณผู้ชมสุดท้ายรถเก่งแบบตบออกมาโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะฮะ
เมมอรี่มันถูกเหยียบไม่สามารถใช้การได้ก็เลยใช้กล้องของพลเมือง
ที่ให้มานะครับโชคดีที่เขาบาดเจ็บแค่ถลอกตามแขนขาเพราะว่าใส่อุปกรณ์ป้องกันอย่างอย่างดี
ส่วนรถเองก็ถลอกแล้วก็แฮนดเบี้ยวนะฮะ

แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเพราะว่าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย

ใครที่พบบ่อแสก็แจ้งไปได้นะครับ